ใส่นี่ชุดว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็โชว์แต่ที่มันเป็นประเด็นคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ

ขาเขาเรียกว่าอะไรที่ต้นขา
สูงกว่าต้นขามันแหม่มัน
อืม หวาดเสียวเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่มันก็มันก็เป็น ความชื่นชอบส่วนบุคคล
ก็มีหลายคมมงคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ตอบกลับแบบเฟียสนะคะ
มั่นใจเลยว่าไม่ซีเรียสที่คนมองเธอในแง่ลบนะ
ก็จะตอบกลับแบบเผ็ดไปฟังกันค่ะ
มันก็เป็นระดับที่เรากะว่าถ้าเกิดเราถ่ายละครใช่ไหม

กะว่าแบบเวลาเราใส่แบบเป็นเกาะอกกับกางเกงขาสั้น
เวลาเป็นฉากเลิฟซีนมันจะไม่เห็น
มันก็คงไม่สามารถปกปิดได้ทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ก็โอเคก็เราก็เป็นคนเปิดเองมันจะดีกว่าดีกว่า
ไปถ่ายแบบแล้วแบบเออนิตยสารเขาแบบไม่รีทัชให้เรา
แล้วแบบเป็นประเด็นเราชอบของเราเรามีความสุขของเรา
แล้วก็ศักดิ์ในสิ่งที่ไม่มีผลกระทบต่องาน
และนี่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่รอยสักเดียวเท่านั้นนะคะ
ออกมายอมรับนะแบบตรงเลยว่าเธอมี ห้าถึงหก จุดบนร่างกายนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นจุดที่แบบซ่อนเร้นนะคะ
เขินเหลือเกินนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวไปตามอ่านเอาเองนะจ๊ะ

เอาจริงนะมันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลนะคะ
แล้วก็การที่เธอศักดิ์เนี่ยเธอคิดดูแล้วว่ามันไม่ส่งผลกระทบกับงาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะการเข้าไปคอมเมนต์หรือเข้าไปต่อว่าอะไรแบบนี้ในพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ